ตามกันต่อฮะเมื่อวานเรานำเสนอไปแล้ว
กรณีมีคลิปที่ครูลงโทษเด็กด้วยการตบหน้าอย่างแรงนะฮะ
เหตุเป็นเพราะเรื่องของที่จอดรถ
เรื่องที่จอดรถมันเป็นประเด็นมันเป็นปัญหายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ทีนี้แม่ของเด็กรู้เรื่องแล้ว
พอเห็นคลิปก็บอกว่าตกใจจริง
แต่ถามว่าตัวเด็กโกรธครูไหม
เด็กบอกว่ายังรักและเคารพครูเหมือนเดิมนะฮะ
แต่อย่างไรก็ตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา
ก็เตรียมตั้งกรรมการในการสอบข้อเท็จจริงนะครับ

เพื่ออัปเดตความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบนะฮะ
สอบถามไปยังฝ่ายผู้บริหารของโรงเรียน
แล้วก็ครูที่ปรึกษาได้รับคำตอบแบบนี้ครับ

คนที่ถูกครูตบหน้าครูลงโทษ
แล้วก็ที่เพื่อนถ่ายคลิปเอาไว้อย่างที่เห็นนะฮะ
มาพูดคุยกับครูปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว

ถูกทำโทษนะฮะก็ได้คำตอบเพียงสั้นจากน้องเขา
บอกว่าก็ยังรักและเคารพครูเหมือนเดิมนะครับ
ส่วนแม่ของเด็กนะบอกว่าลูกเอาคลิปมาให้ดูแล้วเหมือนกัน
เห็นคลิปตอนแรกตกใจมากที่ลูกถูกครูตบหน้า
แต่เมื่อลูกชายบอกว่าได้คุยกับครูที่ลงโทษแล้ว

ตัวแม่เองก็ว่าไปตามลูกฮะก็ไม่ติดใจเหมือนกัน
แต่แค่กังวลว่าต่อไปครูจะมีอคติกับลูกของเธอหรือเปล่า
นะครับ คุณผู้ชมฮะเรื่องของจุดจอดรถเนี่ยเอ๊ะมันเป็นปัญหาอย่างไร
ทำไมครูพอรู้ว่าเด็กจอดรถตรงนั้นถึงต้องทำโทษเด็กแบบนี้นะครับ
โดยชาวบ้านที่อยู่บริเวณถนนหลังโรงเรียน
ซึ่งเป็นที่จอดรถที่เกิดปัญหาทีมข่าวของเราลงพื้นที่ตรงนี้นะ
ที่เด็กชอบเอารถมาจอดตรงนี้เอามอเตอร์ไซค์มาจอดกันเนี่ย

นักเรียนจะเอารถมาจอดกันเป็นประจำ
และก็จะหนีออกมาทางด้านหลังเพื่อหนีเรียน

คือถ้าไม่มีครูคนนี้มาสอดส่องตรวจตา

คือเด็กก็จะแอบหนีเรียนแอบอะไรแบบนี้
ดังนั้นคุณครูคนนี้ก็ทำถูกที่มาตรวจตา

ชาวบ้านก็ไม่ได้เห็นด้วยนะในการลงโทษรุนแรงนะครับ

กลัวเด็กจะโดดเรียนหนีออกมาตรงนี้

ส่วนความคืบหน้าในการเอาผิดทางวินัยกับครูนะครับ

พื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารนะครับ

ก็บอกว่าจะตั้งคณะกรรมการในการสอบสวนทางวินัย

และพิจารณาว่าร้ายแรงแค่ไหน
ก่อนจะลงโทษตามวินัยต่อไปฮะ